แต่ภาพถ่ายเราโกหกมากเลยอะ
ผมก็ยังบอกกับทุกคนว่า
ผมไม่ได้รักการถ่ายรูปหรือชอบการถ่ายรูป

ชื่อชาติอากาศนามสกุลนวลกวี

เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย

อยากจะส่งรูปชีวิตเรา

ก็เลยเริ่มจากตรงนั้นว่าเริ่มมีกล้อง
แล้วก็เอ็นเข้าลาดกระบังภาพถ่าย
ก็ทำงานตรงสายและเรียนตรงสาย
ถ้าถามว่า ชอบถ่ายรูป
แต่เมื่อไหร่ชอบตั้งแต่เด็กแต่ว่า
ผมก็ยังบอกกับทุกคนว่า
ผมไม่ได้รักการถ่ายรูปหรือชอบการถ่ายรูปมันไม่ได้เป็น hobby
แต่มันเป็นมันเป็นเครื่องมือทำมาหากินที่เลี้ยงชีพจนถึงทุกวันนี้

แต่ว่า พัฒนาตัวตนอยู่เสมอ
หลายๆคนชอบและหลายคนไม่ชอบ

มันไม่ได้อยู่ในกูรูบอกไม่ได้อยู่ในจุดตัดเก้าช่องสีที่ถูกต้อง white balance ที่ดี

แต่อันเนี้ยมันพังกว่ามันเป็นขอบ ก็เลยเริ่มศึกษาฟิล์มกระจกจากจากไอ้นั้นมา
แต่ว่าตอนนี้คนทำเพราะว่าอยากจะทำให้เหมือนตอนนั้น แต่เราย้อนกลับไปว่า
หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันคร่ำครึมันไม่เท่ มันไม่เฟี้ยว
แต่ถ้าเกิดวนกลับไปอะเนี่ยคือสิ่งที่เฟี้ยวสุด
เพราะจริงๆแล้วอะแฟชั่นอะมันคือของที่ตามตามตามตามตาม
คือแค่อัปเดต แต่เกจิอะ จะมี styling ของแต่ละคนที่
ท่ๆเพราะสมัยก่อนเราตื่นเต้นกับการที่แบบถ่ายปกศิลปินคนนี้
พี่เขาเท่จังโอ้ปรัชญามากพอไปนั่งคุย
พี่เขาตอบอะไรเขาเหมือนไปจำใครก็ไม่รู้มาตอบ
เคยถ่ายบิลบอร์ด แล้วก็ตื่นเต้นว่าเด็ดเราเป็นราชาบิลบอร์ดเลย
ไอ้ครีมขาวที่เราถ่ายมันก็ทำให้ค่านิยมของเด็กต้องขาว
ภาพถ่ายมันเคยไม่โกหกอะแต่ภาพถ่ายเราโกหกมากเลยอะ

แต่พอมาถ่ายพระปุ๊บ

ไม่ได้ไปรับใช้เรื่องหลอกลวง

ที่จะทำรองเท้านักเรียนอยู่ด้วยกันค่ะ

ห่วงโซ่มันเป็นปีหนึ่ง สามพัน สี่พัน ล้านบาท
ถ้าเราขอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เราก็ได้ ห้าสิบ ล้านนะเว้ยต้า

ขอเค้กหนึ่งเปอร์เซ็นต์วะอ่า

แล้วพี่ต้าพี่ยัดเขาก็ชิ่งไประหว่างทาง

เพื่อแก้ปัญหาเพื่อนชิ่งก่อน
ทำไมพี่คนนึงขาขาด
แต่เท่มากถึงมาเป็นนายแบบรองเท้าไม่ได้

ทำไมคนอวบอ้วน หัวล้านหรือไม่ได้สมบูรณ์
ไม่ได้เป็นแบบเป็นนายแบบกางเกงในไม่ได้

งั้นเราต้องสร้างสินค้าเพื่อจ้างตัวเอง
แต่ว่ามันก็มีความยากลำบากในการเป็นเจ้าของธุรกิจเข้ามา
เช่นแบบการไปดีลกับโรงงานอย่างเงี้ย
เราภูมิใจมากเลยนะกับการ
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากประเทศไทย
แต่เราก็โดนโดนโรงงานไทยที่เขาเขาก็เล่นงานเราเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
อย่างสมมติแป้รุ่นหนึ่งที่เราขายดีมากชื่อรุ่นแบบ
มันก็ไปทรงเหมือนกับยี่ห้อหลาย ๆ ยี่ห้อ
ซึ่งจริงๆแล้วอะ มันคือการที่ เจ้าของโรงงานเนี่ยมาเสนอ
แล้วเราก็สั่งมันมา สามพัน สี่พัน อัน
แต่ทุกวันนี้เราก็พัฒนามันแล้วเราก็เข้าใจว่า

เพราะฉะนั้นคุณจะสะพายอะไรก็ได้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณสะพายแล้วคุณเข้าใจว่าแบบ
คุณจะต้องไปทำอะไรบางอย่างเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น

เป็นเจ้าของแบรนด์ไม่สนุกเลย เป็นเจ้าของแบรนด์ แบกอะไรไว้เยอะแยะเลย แต่เป็นเจ้าของแบรนด์รวย เพื่อ
ถ้าเราต้องเข้าถ่าย สิบหก มิลถ่าย แปด มิล และใช้ฟิล์มทั้งหมด
ค่าฟิล์มค่าอะไรเข้ามาสมมติค่าฟิล์มค่ากล้องเข้ามานานามันแสนหนึ่ง
เขาคนเดียวอาจจะสองคนอาจจะแสนหนึ่งงั้นเราต้องชั่งน้ำหนัก
ต้องทะเลาะกันในนั้นว่า จะเอาดารามาช่วย หรือจะตามใจชาติการ
ซึ่งบางครั้งชาติกาศก็มีสมมติฐานที่ผิด
วันที่มันผิด เพราะชาติกาที่เป็นตากล้อง
ดันใช้ชาติฉกาจที่เป็นเจ้าของแบรนด์มาข่มทุกคนไง มันเลยพัง
เป็นเรื่องปกติที่ได้ทดลองและได้เรียนรู้แล้ว
โอเค ผมก็จะไม่ดื้อรั้นในแบบนั้นอีกแล้ว
โอ้ยผมเองก็ลืมมันไปแล้วนะเนี่ย
และความเท่ที่สุดของของชาติกาศก็คือ
ชาติกาศไม่ได้ลำพึงลำพันอะไรกับ Act Around Me เลย

จนมันไม่มีเมโลดี้จนมันไม่มีอะไรจนมันสามารถโหยหวนได้จนมัน
จนมัน flow ไปหมดกับสภาพบรรยากาศ
คำว่าปกติเนี่ย ในภาษา บาลีแปลว่าศีล
คือการมีศีลครบเนี่ยมีศีลครบห้าข้อ

ผมถือศีลแปด ผมถือศีลห้าผมถือศีลแปดบางวันศีลห้าบางวัน

ผมแค่กำลังจะเข้าสู่ชีวิตปกติ
สมัยก่อนเราทำโฆษณา เราคิดว่าเราเฟี้ยวมากเลยอะ
แต่สุดท้ายแบบ คุณคุมตัวเองยังคุมไม่ได้เลยชีวิตตัวเองอะ
วันนี้ต้องไปขายงาน คุณต้องไปออกกองถ่ายตีห้าเลิกเที่ยงคืน
คุณต้องไปเข้าห้องตัดห้องเสียง คุณต้องไป double head
นี่คือ คนที่กำกับชีวิตตัวเองได้เหรอ?
ผู้กำกับหลายคนงานดีมากแต่ชีวิตส่วนตัวพังหมด
นี่คุณเขียนบทชีวิตตัวเองให้ชีวิตล้มเหลวขนาดนั้นเหรอ
โปรดติดตามตอนต่อไป